ก่อนที่จะต่อสัญญาเป็นทางการกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ตอนนี้ก็เดินทางไปตามสนามต่างนะครับ

นำมาเสริมในการลงเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนเอเชียนะครับ
ซึ่งก็บอกว่าอยากจะเสริมเกมรับอีกสองตำแหน่ง

สุดท้ายแล้วเขาจะย้ายหรือไม่ย้ายครับ

ก็มีการโพสต์ในสื่อโซเชียลของเขาบอกว่า
เตะรุ่นพี่เข้ามาพูดถึงเรื่องของการย้ายทีม

แต่ว่าเข้าใจว่าวิถีของฟุตบอลเป็นยังไง

ซึ่งน่าจะเป็นการกล่าวถึงคลีตันนะครับ
และจากการที่เมืองทองนั้นไม่ใส่ชื่อเครตันดาวยิงชาวบราซิล
ในรอบแบ่งกลุ่มโดยจะเลือกใช้โคต้าต่างชาตินะครับ
ก็คือซิสโกคิมิเนสอีโฮแล้วก็ทางอาโอยามะ
รวมถึงซูเรโอซานโตสในโคต้านักเตะต่างชาติสี่คน
ก็ตอกย้ำว่าเครตันนั้นเตรียมจะย้ายทีม
ซึ่งก็มีข่าวว่าอาจจะไปค้าแข้งในดิวิชั่นหนึ่งของจีน
กับทีมเซี่ยงไฮส่วนซินโดยตลาดซื้อขายนักเตะ
ลีกจีนนั้นจะปิดลงในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้

ส่วนทีมชาติครับก็มีข่าวว่าสนใจทางปิยะชนก

และพุทธินันวรรณศรีของแบงคอกยูเนเต็ด
เพื่อนำมาเสริมแนวรับในการสู้ศึกบอลโลก
คันเลือกโซนเอเชียรอบสิบสองทีม

โดยปียชนกนั้นรูปร่างสูงใหญ่และลูกกลางอากาศได้ดีครับ
อายุก็ยังน้อยนะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง
แล้วก็เป็นคนที่เข้าประทะหนักดวง
ส่วนพุทธินันนะครับก็เคยร่วมคว้าแชมป์ซีเกมสองพันสิบสาม

ในชุดเจนใหม่ที่พิซิโก้นั้นทำทีมแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ก็บ่อยนะครับว่าอยากจะดูนักเตะที่อยู่ในข่ายอีก สองสาม คน
เพื่อให้ผู้เล่นได้โชว์ฟอร์มกับต้นสังกัดให้ดีนะครับ

ก็หวังว่าจะมีดาวรุ่งหน้าใหม่นะครับ
เสริมทีมชาติในปีนี้ครับ
นัดที่สองทีมชาติไทยนะครับชุดสีดำอันดับยี่สิบห้าของโลก
ไทยเนี่ยขึ้นนำก่อนจากโชคดีคเนเร็วนาทีที่สิบ
จบเกมนี้ไทยนั้นมีสี่แต้มนะครับจากสองนัด
วันนี้จะแข่งเกมสุดท้ายในรอบแรก
พบกับทางญี่ปุ่นเวลาสี่โมงครึ่ง
หากไทยชนะจะการันตีในการเข้าชิงชนะเลิศทันที
แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับ
เราก็พอสู้ได้นะครับถ้าเล่นในบ้านด้วยเสียงเชียร์
หวังว่าแฟนจะไปเข้าชมเกมนี้กันเยอะนะครับ
ไม่ได้มีการเก็บค่าบัตรก็ยืนชมกันถึงขอบสนามได้เลยครับ